หลังจากที่สารจังหวัดภูเก็ตพิพากษายกฟ้องกรณีที่ทายาทตระกูลมุกดี
ครอบครองที่ดินได้ฟ้องขับไล่ชาวเลราวัยออกจากพื้นที่
ก็ได้สร้างความดีใจให้กับชาวเลราวัยเป็นอย่างมากนะครับ
หลังจากที่ต้องต่อสู้คดีมาอย่างยาวนาน

เพราะว่าคำตัดสินเมื่อวานนี้อาจจะถูกนำไปใช้เป็นบรรทัศน์ในการพิจารณาคดี
ลักษณะที่คล้ายกันที่ยังมีอยู่อีกนับร้อยคดีของชาวเล
ที่กำลังต่อสู้เพื่อสิทธิที่ชอบทำของพวกเขา
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ

กลายเป็นหนึ่งในหลักฐานสำคัญที่ทำให้ศาลจังหวัดภูเก็ต

คดีทายาทตระกูลมุกดีฟ้องขับไล่สี่ชาวเลราวัย
ท่ามกลางความดีใจของเพื่อนบ้านกว่าร้อยคน
มาลุ้นฟังคำตัดสิน
คดีนี้สืบเนื่องจากทายาทของในทันมุกดี
ผู้แจ้งสคหนึ่งและออกโฉนดที่ดิน

เนื้อที่ สิบสอง ไร่ หมู่สอง บ้านราวัย อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ต
ได้ยื่นฟ้องขับไล่จำเลยประกอบด้วย

ชาวเลวราวัยรวมสี่คดี
ขณะนั้นชาวเลราวัยอ้างว่า

ในพื้นที่พิพาทมากว่าเจ็ดชั่วอายุคน

และวิถีชีวิตที่เป็นเอกลักษณ์

จึงถูกบุคคลภายนอกเข้ามาอยู่อาศัย

แล้วนำเอกสารดังกล่าวมาฟ้องขับไล่
แต่ในการพิจารณาคดีครั้งนั้น

ไม่สามารถหาพยานหลักฐานมาหักล้าง

ยืนยันว่าการออกโฉนดที่ดิน
ดังกล่าวเป็นไปโดยถูกต้องตามกฎหมาย

ให้ชาวเลวราวัยออกจากพื้นที่พิพาท
แต่ต่อมากรมสอบสวนคดีพิเศษ

เพื่อหาพยานหลักฐานมาพิสูจน์
ในสิ่งที่ชาวเลราวัยกล่าวอ้างมาตลอดอีกครั้ง
ทำให้พบหลักฐานสำคัญหลายอย่าง

ทั้งภาพถ่ายทางอากาศย้อนอดีต

ทะเบียนนักเรียนเล่มแรกของโรงเรียนวัดสว่างอารมณ์

การออกสคหนึ่งของโจทย์

มีภาพต้นมะพร้าวปรากฏอยู่ด้วย

ต้นมะพร้าวมีอายุสิบปี
แต่จากการตรวจสอบของผู้เชี่ยวชาญพบว่า
ต้นมะพร้าวมีอายุกว่า สามสิบ ปี
ประกอบกับการพิจารณาของศาล

มีข้อพิรุธและข้อขัดแย้งหลายประการ

และก่อนหน้านี้เมื่อเดือนธันวาคม สองพัน

เป็นการออกไม่ชอบด้วยกฎหมาย
หลักฐานที่ช่วยพวกเรา ให้ทางด้านศาล มองว่าพวกเรา เป็นผู้เป็นผู้ดูแล และผู้ใช้ประโยชน์ในที่ดินครับ

สิ่งที่ใช้เป็นแนวทางการต่อสู้มาตลอด

เพราะคาดว่าโจทย์น่าจะยื่นอุทธรณ์
แต่ก็เชื่อว่าจะได้รับความเป็นธรรมจากสารอุทธรณ์เช่นกัน
สำหรับโฉนดที่ดินเลขที่ แปดสามสี่สอง จำนวน สิบสอง ไร่
มีชาวเลวราวัยอาศัยไม่น้อยกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน
ขณะภาพรวมคดียกฟ้องหกคดี
ส่วนที่แพ้คดียังคงอาศัยอยู่ที่เดิม
เนื่องจากไม่มีที่อยู่อาศัยอื่น
เพราะพื้นที่นี้เป็นที่ของบรรพบุรุษ
แต่ยังมีอีกหนึ่งร้อยสิบเจ็ดคดี